อย่างเช่นกรณีที่มีหนุ่มคนนึงนะคะเขาก่อเหตุเอาก้อนหินเนี่ยปลาใส่กระจกรถชาวบ้าน
ทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วล่าสุดเนี่ยค่ะก็มาปลากระจกรถบัสอีก
แตกเสียหายไปหมดเลยคุณผู้ชมครับตำรวจจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็เลยต้องเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายที่เกาะเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณตลาดบางวัว
ถนนจรรยานนท์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
พบรถบัตรรับส่งพนักงานจอดอยู่บริเวณกระจกด้านหน้าฝั่งซ้าย
มีรอยถูกปลาจนแตกเสียหายแล้วก็พบก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยตกอยู่
เห็นจะแบบนี้เลยนะคะคนขับรถคือนายประสงค์เกรดชัยบอกว่า
ตอนที่เขากำลังจะขับรถไปรับพนักงานมาถึงจุดเกิดเหตุเนี้ย
มีชายอายุสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีสวมเสื้อยืดสีครีม
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำไม่ทราบทะเบียน
เขาบรรทุกกล่องโฟมมาด้านหลังด้วยค่ะแล้วไม่ได้ขับมาตามช่องทางสัญจรปกตินะ ย้อนสอนมาด้วยความเร็วอะค่ะ ครับ
จากนั้นคนขับบอกว่าเขาได้ยินเสียงตะโกนแต่ไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรสักพักหนึ่งคุณผู้ชมก็มีก้อนหินลอยมากระแทกกระจกหน้ารถจนแตกอะค่ะ
ก้อนใหญ่ด้วยอะ เออกระแทกจนแตกแสดงว่าต้องหนัก
ต้องเร็วต้องแรงมากมากเลยนะคะพอปลาหินปุ๊บผู้ชายคนนั้นนะคะ
ก็ขับรถเลี้ยวเข้าไปในตลาดบางวัวหายไปเลยค่ะ จากการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจได้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้นะเพิ่งจะก่อเหตุปลาหินใส่รถกระบะที่ขับสวนทางมา
บริเวณหน้าโรงเรียนศรีวิทยาเส้นทางจรรยานนท์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วย
เคยก่อเหตุมาแล้วอะค่ะชุดสืบสวนก็เลยเร่งตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะ
โดยเชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วมีเหตุจูงใจอะไร
ทำไมต้องทำแบบนี้ ยังไงก็แล้วแต่ต้องตามตัวมาให้ได้
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรนะคะ

ฝากไปยังทางคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้